ซึ่งทีมเฉพาะการของทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็ออกเดินทางไปแข่งขันรายการพิเศษครับ
เรืออากาศเอกจักรสุวรรณโตเจริญ

ชุดเฉพาะกิจนะครับไปแข่งขันรายการพิเศษ
ที่ไต้หวันวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า กันยายนนี้

และผู้เล่นบางส่วนจากทีมชุดใหญ่
นำทีมมาโดยถาประพันธ์ชัยศรี
สุพัตราไพโรธนชาสุขสด

ความพร้อมของทีมนะครับอาจจะมีเวลาในการฝึกซ้อมค่อนข้างน้อย

แล้วก็ลงอุ่นเครื่องกับทีมฟิลิปปินส์

ส่วนเป้าหมายรายการนี้หวังติดหนึ่งในสามนะครับ

เมื่อช่วงเช้าตามเวลาท้องถิ่นของอิราณนะครับ

ที่บริเวณลานด้านหน้าโรงแรมที่พักครับ
โค้ชยุ่นมนชัยสุพัจิรกุลนะครับ

สองทีมนี้มีทั้งไต้หวัน

อยู่ที่จังหวะของเกมแล้วก็ใครจะเล่นได้ละเอียด
กว่ากันในเกมนี้ที่ไทยจะเจอกับ

ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยโค้ชยุ่นบอกว่าได้ดู

ส่วนความพร้อมของทีมมีเพียงจักริดจันดาหัวดงที่มีอาการ

คนแรกที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้

มาวินมณีวงศ์อนุชิตภักดีแก้ว

กันตะพัฒน์คุณมีและจักรพบแสงสี
น่าจะเป็นหกคนนี้ที่ลงสนามก่อนครับ

นัดแรกกลุ่มบีไทยพบไต้หวันถ่ายทอดสด

โดยทั้งสามนัดนะครับเนี่ยครับ
ไทยเจอไต้หวันเจอญี่ปุ่น
และเจอฮ่องกงนี่คือเกมในรอบแรกนะครับ

แล้วก็ติดตามบันทึกภาพการแข่งขันได้

ในช่วงเวลาประมาณตีสองครับ